การฟ้อนสาวไหมตามท้องถิ่นทั่วไปปกติใช้ท่าแบบเดียวกันและนิยมฟ้อนเดี่ยวเพียงคนเดียว
ต่อมาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ได้ปรับปรุงท่าฟ้อนสาวไหมของแม่ครูบัวเรียว
รัตนมณีกรให้เป็นท่าฟ้อนของผู้หญิงและให้พ่อครูคำกาไวคิดค้นท่าผู้ชายสำหรับใช้ฟ้อนตอนต้นของการแสดง
ถ้าผู้ชายซึ่งประดิษฐ์ขึ้นใหม่นั้นเป็นท่าหักร้างถางพงปลูกฝ้ายเลี้ยงหม่อน
ส่วนท่าผู้หญิงเป็นท่าปั่นฝ้ายทอผ้า โดยให้ผู้ชายฟ้อนก่อนแล้วจึงให้ผู้หญิงฟ้อนหรือใช้ผู้หญิงฟ้อนเพียงคนเดียวก็ได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน